เป็นคนที่พูดอะไรทำทำจริงเสมอเลยจริง
สัปดาห์ที่แล้วนี่ไปฟ้องทนายตั้มหมินประมาทด้วยการโฆษณา

จะมายื่นร้องต่อสภาธนายความสอบมัญญาติทนายนะคะ
วันนี้มาจริงคุณชูวิทย์นะคะ
นำเอกสารมาร้องบรรยาททนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะคะ
โดยบอกว่าการกระทำของทนายตั้มเนี่ยน่าจะเข้าข่ายผิดมัญญาติทนายความ
เรื่องฝ่าฝืนข้อบังคับสภาธนายความว่าด้วยเรื่องมัญญาติ
ความพศเรื่องว่าด้วยเรื่องมัญญาติทนายความพศสองห้าสองเก้าหมวดสี่ข้อสิบแปด
คือประกอบอาชีพหรือทำธุรกิจที่ฝ่าฝืนต่อศีลธรรม หรือเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความ
โดยคุณชูวิทย์บอกว่าแบบนี้มันต้องลบชื่อออกไปเลยหรือเปล่า
และเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพไหมเพื่อให้เป็นตัวอย่างบนพื้นฐานจริยธรรมและศีลธรรมอันดี
นอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวโจมตีด้วยนะคะ เรื่องการกล่าวหาประเด็นเงิน หก ล้านบาท
มีการประจานคุณชูวิทย์และลูกชาย ในขณะเดียวกันก็บอกไม่รู้จักไม่ได้เป็นคู่ความ
ไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของทนายตั้มคืออะไรกันแน่
อยากจะร้องเรียนต่อนายกสภาธนายความค่ะขอให้ลบชื่อทนายตั้มออกไปเลย
เพิกถอนใบประกอบวิชาชีพเพื่อเป็นตัวอย่าง
ปัจจุบันมีทนายความหลายคนที่คุณชุวิตมองว่าให้ข้อมูลทางโซเชียลไม่ครบถ้วน
จึงต้องการปราบปรามกลุ่มทนายทางโซเชียล เอ๊ะ นี่เปิดประเด็นใหม่อีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
โดยคุณชุวิตมองว่าแบบนี้เป็นอันตรายต่อประชาชนและเป็นการโฆษณาเรียกราคาให้ตัวเอง
เพราะอาชีพทนายความควรพิสูจน์ผลงานว่าความไม่ใช่การพูดผ่านโซเชียลให้ประชาชนหลงเชื่อ
ดังนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งที่มีทนายความหลายๆคน ที่เรียกว่าทนายโซเชียล
ออกมาพูดให้ข้อมูลต่างๆทั้งที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนประชาชนได้เห็นผ่านสื่อ
ก็นึกว่าทนายคนนี้มีความเก่งกล้าสามารถก็พูดง่ายๆแล้วครับอันนี้คือการโฆษณาอย่างหนึ่ง
ผมขอให้คณะกรรมการทนายความลบชื่อนายธนาสิทธาออกจากสภาทนายความ
และเพิกถอนใบอนุญาตทนายความของนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เพื่อเป็นกรณีตัวอย่างแก่ทนายความโดยทั่วไปที่ประกอบอาชีพทนายความ
บนพื้นฐานคุณธรรมศีลธรรม และ จริยธรรม

แต่คิดว่าถ้าพยานหลักฐานมันครบถ้วนมันไม่มีอะไร
มันก็ใช้กระบวนการธรรมดาก็เสร็จนะครับ
ปัญหาของเรามันก็คือว่ากระบวนการสอบสวนของเราเนี่ยมันละเอียดอ่อน
มันมีหลายขั้นตอนเริ่มต้นจากเนี่ย
ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอีกสามท่าน
ซึ่งเป็นทนายมาสอบสวนเหมือนเป็นเหมือนพนักงานสอบสวนชั้นต้นนะฮะ
ล่าสุด ยี่สิบสาม นาทีก่อนคุณชูวิทย์โพสต์เรื่อง
ทนายกับช่างทาสี อาชีพที่เปลี่ยนขาวเป็นดำได้ อ่า
ก็เล่าเรื่องนะคะว่าวันนี้ไปที่สภาธนายความ
ไปร้องเรียนบรรยาทนายความของทนายตั้ม
ก็บอกว่าผมไม่เคยมีเรื่องบาดหมางโกรธเคืองกับทนายตั้มเลย
แล้วทนายตั้มก็ไม่เคยเป็นทนายฝั่งตรงข้ามหรือขัดใจกันด้วยซ้ำ
อยู่ทนายตั้มออกมาโจมตีผมโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุย
จัดแถลงข่าวกล่าวหาแถมลามไปถึงลูกชาย
ทั้งที่ทนายตั้มก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่เกิดเหตุ
เป็นทนายแล้วทำแบบนี้เหมือนหาเรื่องให้มีคดีความเกิดขึ้น
ผมรู้จักทนายมาเยอะรู้คุณค่าของทนายว่าสำคัญแค่ไหน
ถ้าเลือกทนายผิดผลจะเป็นยังไง
การที่ทนายมานั่งแถลงข่าวซัดใครที่ไม่ได้รู้จัก

มันต้องมีเจตนาอะไรอยู่เบื้องหลังแน่
ไม่มีทางที่อยู่ดีทนายจะมากล่าวหาคนอื่น
เพียงทนายตั้มเท่านั้นแหละที่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง

ควรต้องมาถามผมก่อนไหมว่าเรื่องราวเป็นมายังไง
แทนที่จะจัดแถลงข่าวโจมตี

ซึ่งก็บอกด้วยว่าทนายตั้มเนี่ยอายุไม่มาก

เพราะความต้องการอยากให้คนยอมรับนับถือ

ผมเนี่ยขึ้นมาแล้วแทบทุกศาลจะว่ามากสุดก็ว่าได้
แพ่งสารอาญาทุกสารก็ไปมาหมดแล้ว
สารอาญาสนามหลวงที่ปัจจุบันรื้อไปแล้วก็เคยไป
แขวงสารปกครองสารแรงงานสารเยาวชนและครอบครัว
สารดีกะคือไปมาหมดจริงเลยรู้ซึ้งและเข้าใจคนเป็นทนายได้ดี
ครั้งสุดท้ายติดคุกไปเนี่ยเพราะบอกว่ารายงานทรัพย์สินไม่ครบถ้วน
ก็ร่ายไปนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณชุวิตก็เลยพูดถึงบอกว่า
อย่าให้ทนายกลายเป็นช่างทาสีเลยครับมันเป็นอันตรายต่อสังคมอย่างยิ่ง
จะเข้าคุกหรือจะกลับบ้านก็ทนายนี่แหละครับ
ส่วนทนายตั้มยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในวันนี้นะอ่าเอาละครับทุกผู้ชมครับ ยังเลยนะคะ